คุณผู้ชมครับพาไปที่เชียงใหม่กันบ้างนะครับ
ไปต้อนรับลูกเลียงผาสัตว์ป่าสงวนของไทย
และตอนนี้เขาเปิดให้น้องตั้งชื่อประกวดแล้วนะครับ

เดี๋ยวกำลังต้องดูชื่อพ่อแม่เขาก่อน

เลี้ยงผาเพิ่งเกิดออกมาจากท้องแม่
ชื่อแม่ฟ้าและพ่อถุงเงินอายุสามปีเท่ากัน
เรื่องต้นเนี่ยตัวลูกนี้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะฮะ
แต่ยังไม่ทราบเพศเลยเนื่องจากคุณแม่ห่วงมากเลยนะครับ
ก็ไม่ยอมให้ทีมสัตวแพทย์และพี่เลี้ยงเข้าใกล้เลยนะฮะ
เลี้ยงผาเป็นหนึ่งในสิบห้าสัตว์ป่าสงวนของไทย
ที่หายากและใกล้ศูนย์พันธุ์นะครับ
ดังนั้นพอมีลูกออกมาเนี่ยโอ้โหเราก็ดีใจสินะฮะ

เป็นสมาชิกเลี้ยงผาตัวที่สิบสี่ของสวนสัตว์เชียงใหม่เขาแล้ว
นะฮะแบ่งอยู่ในส่วนจัดแสดงเลียงผาสี่ตัว
และส่วนเพาะขยายพันธุ์ที่จุดสวนสัตว์เปิดอีก สิบเอ็ด ตัว รวม สิบห้า ตัว
ดังนั้นเชิญชวนเลยนะครับในการไปชมความน่ารัก

ประกวดตั้งชื่อถ้าเด็กคนไหน
หรือว่าใครที่คิดชื่อให้กับน้องเลี้ยงผาได้แล้วนะคะ

ชื่ออะไรคุณแม่ก็ชื่อแม่ฟ้าคุณพ่อพ่อถุงเงิน

หรือว่าชื่อว่าลูกถุงฟ้า

เงินน่ารักดีชอบชื่อนี้นะคะ